สิ่งที่เรารู้ตอนนี้ก็คืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
ในป่าเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งลี้ลับ
สิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่
โดยเฉพาะใครที่ไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติ

ถ้าเข้าป่าไปต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ป่า อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ใครหลายๆคนนั้นหลงรัก
ด้วยธรรมชาติอันเขียวขจี
ความสงบและความร่มรื่นของธรรมชาติ
ทำให้มีผู้คนอยากเข้าไปผจญภัย
แต่หากเข้าไปแล้วไม่ได้กลับมา
นั่นอาจเป็นเพราะฝีมือของเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขาว่ากันว่าคือรุกขเทวา
จัดอยู่ในจำพวกเทวดาระดับล่าง
ที่คอยปกปักรักษาป่า
เจ้าป่าเจ้าเขานั้นสามารถให้คุณให้โทษ
กับผู้ที่ล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตแห่งป่าได้
ฉะนั้นเวลาไปเที่ยวป่า พรานผู้นำทาง
มักจะเตือนไม่ให้ทำอะไร

และต้องให้ความเคารพเจ้าป่าเจ้าเขา
ซึ่งเปรียบเสมือนเจ้าของสถานที่
เช่น หากมีความจำเป็น
จะต้องตัดไม้มาใช้ทำประโยชน์
จะต้องบอกต่อเจ้าป่าเจ้าเขาสักก่อน
ยิ่งถ้าเป็นการตัดต้นไม้ใหญ่

ก็ต้องทำพิธีใหญ่กันเลยทีเดียว

หรือรุกขเทวดาให้ทราบ

ย้ายไปหาที่สร้างวิมานใหม่
ตัดไม้ล่าสัตว์ตามอำเภอใจ

กลับออกมาจากป่าไม่ได้
หรือโดนพูดผีปีศาจ
บริวารของเจ้าปานหลอกหลอน

จนถึงแก่ชีวิตก็เป็นได้
หรือในกรณีการหายตัวไป

ตามความเชื่อของคนโบราณ

สาเหตุที่ทำให้คนคนนั้น

จนหาทางกลับไม่ได้

หรือพูดจาลบหลู่สถานที่
ทำให้มองอะไรไม่เห็น

ไม่สามารถตะโกนเรียกใครได้
ซึ่งปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินี้

ซึ่งบางรายอาจหลงป่ามานานหลายสัปดาห์
ถึงแม้จะมีการระดมเจ้าหน้าที่มาช่วยตามหา
ก็ไม่สามารถพบคนที่หลงป่าได้
ชาวบ้านจึงต้องมีการทำพิธีเปิดป่า
เพื่อขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขา

ตามแต่ความเชื่อของคนในพื้นที่นั้น
และเป็นที่น่าแปลกประหลาดใจ
คือเมื่อทำพิธีเปิดป่าไปแล้ว

ก็สามารถพบตัวคนที่หลงป่าได้
ภายในไม่กี่วัน

ความเชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
อาจเป็นอุบายที่คนรุ่นก่อนสร้างไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้ามาตัดไม้ทำลายป่า

ที่จะส่งผลให้สมดุลทางธรรมชาตินั้น

โปรดติดตามตอนต่อไป